ตีกับเพื่อนกู อย่าลุมอย่าลุม มึงจะตีกับกู มึงอย่าทำเป็นคนใส่ใส่เลยเหมย
หลบหลบรอยเย็ด อย่าติด
ผู้ชายห้องได้ทำไมห้องกูไม่ได้วะ
โอ้แรงมาก พูดอะไร ตั้งแต่มึงหักหลั แม่
กูเหลี่ยมกูอะ มึงไม่เคยเป็นเพื่อนกูเลย กูอยากคุยดีๆด้วยมึงก็ไม่นี่ให้กูดีๆ

ไม่บอกจบเพราะว่ากูไม่ได้คุยกับน้าด้วยซ้ำ แม่กูก็ แทบจะไม่ ได้คุยเหรอ เมื่อวาน

อาจารย์เอมกันใช่ไหม

ไม่ได้

เคไหมสัญญาไหม สัญญาเดี๋ยวก็มี
เชื่อกูสิ น้ำบอกไม่ให้
ติกูมันก็ไอ้นี่กูดิหมวย มึงตายทั้งเป็นนะ มึงคิดมึงคิดว่ากูเป็นเนี่ยมึงคิดว่ากูเป็นตัว
ก็ผู้ชายที่มึงพ่อมึงเขาบ่อยๆอะ

มึงอะข้อกูดิมึงให้กูลงดิ ไม่ทำอะไรเลยอะ เออก็เดี๋ยว มันไม่
ไม่สนุกเลยอะ
ตอนตอนคุยกับแม่คือคือเก่งมาก ไม่ได้เกิดมาแค่คนทั้งโลก ทำให้อีบีเดือด ร้อน เตรียมพร้อมเหรอ ไม่ อยากสวย พร้อมมา
มึงไปค้างบ้านกูมึงควรบอกแม่บอกพ่อมึงไม่บอก แล้วไอ้บีโดนพ่อกูดุ จะเถียงว่าไม่
อย่าเถียงว่าไม่นี่ จ้า
สู้ทำไม

ขอร้อง
อ้าว

เอาก็เห็น
ไม่ใช่หรอ เว้ยกูเสีย โอ้ยหมู
โง่ย
พี่ตีฉัน ตีแค่นี้มึงไม่เจ็บหรอกไม่เท่าแม่มึงอะเหมย มึงล้อโอโลดมึงไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้เหมย มึงอยากเก่งๆกับ
กูอะเก่งเลยคนมึงเก่งกว่ากูกูอ่อนแอกูไม่กล้าสู้ใครหรอก กูรู้ว่ามึงเจ็บมึงอยากตีกูมึงตีสิ